มีพาดหัวนี้ฮะเท่าเจ็ดสิบเก้าพลังม้าช็อกดับ
พลอดรักกิ๊กวัยเจ็ดสิบรถกู้ชีพช่วยไม่ทัน

แล้วก็เป็นพาดหัวข่าวที่เราพาดหัวไปเมื่อสักครู่นี้
ดังนั้นติดตามประเด็นนี้ก่อนเลยนะครับ
ตำรวจโรงพักเมืองปฐุมธานีเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตำบลบางเดืออำเภอเมืองปฐุมธานีนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายขวัญนามสมมุติอายุเจ็ดสิบเก้าปี
สภาพศพนอนหงายอยู่บนพื้นห้องข้างเตียง
ในลักษณะไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
ตรวจสอบตามร่างกายนั้นไม่พบบาดแผลและร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ส่วนภายในห้องพบเสื้อผ้าของผู้ตายวางกองอยู่บนโซฟา
และที่โต๊ะมีขวดเบียร์วางอยู่พร้อมกับแก้วเบียร์หนึ่งใบ
ที่ยังมีเบียร์เหลือครึ่งแก้วนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรวบรวมแล้วก็ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าหัวใจวายเฉียบพลัน
อกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็พบกับนางเรียม
อายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวลบบุรี ยืนรอให้การ
โดยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
นางเรียมเองกับผู้ตายคือรู้จักกันมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว
และเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ผู้ตายได้โทรศัพท์มาหา
เพื่อที่จะชักชวนกันมาที่โรงแรมแห่งนี้
จากนั้นจึงพากันนั่งรถแท็กซี่เข้ามาเปิดห้องที่เกิดเหตุ
ซึ่งตัวนางเรียมเองนะครับก็ได้สั่งเบียร์มาดื่ม
และขณะที่ผู้ตายกำลังถอดเสื้อผ้าอยู่
แล้วก็มายืนเล้าโลมตัวเธอนะครับ
ก่อนที่จะใช้มือช่วยสำเร็จความไคร้สักพัก
ตัวผู้ตายนะครับคุณตาขวัญเนี่ย
ก็เริ่มมีอาการเกร็งและหายใจขัด
แล้วก็ล้มหงายตึงลงไปด้วยความตกใจสุดขีด
คุณยายเรียมก็รีบเปิดประตูไปเรียกพนักงานโรงแรมเข้ามาช่วย
ก่อนที่จะเรียกรถกู้ชีพโรงพยาบาลปฐุมธานีมาช่วยเหลือ

คุณตาขวัญนั้นเสียชีวิตไปก่อนแล้วนะครับ
นี่นะฮะคุณป้าหรือคุณยายท่านนี้ก็ตกอกตกใจนะครับ

ทางญาติของผู้ตายมาที่เกิดเหตุนะครับให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
บอกว่าผู้ตายป่วยเป็นอมพลึกแขนขาข้างขวาไม่มีแรง

ต้องใช้รถแบบสามล้อถีบแล้วก็ใช้ไม้เท้าช่วย
ภรรยาผู้ตายคือคุณตาก็มีภรรยาอยู่แล้ว
แต่ภรรยาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนเศษที่ผ่านมา
แล้วก็พบว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
มีการเบิกเงินออกจากบัญชีเงินฝากครั้งละ สองหมื่น บาท

คือญาติก็ไม่รู้ว่าคุณตาเอาเงินไปทำอะไร
ก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายปั่นสำล้อคู่ชีพออกมาหน้าหมู่บ้าน
ก็คิดไม่ถึงว่าจะนัดคู่ขามาเปิดโรงแรมนอน
ตอนนี้ทางญาตินะครับก็ให้ส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อจะผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ